ยับจากสมุทรปราการไปที่อยุธยากันหน่อยครับ
มีคนถูกยิงฮะและต้องขับรถหนีตายเป็นสิบกิโลนะครับ
รถเก๋งปริศนาขับมาและตามประกบ
หลังจากนั้นก็ลั่นไกยิงโดนยิงเข้าไปฮะ
เขาขี่มอเตอร์ไซค์มากับแฟนบาดเจ็บเลยครับ
ตำรวจนครหลวงแล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ชีพกู้ภัย
เร่งประถมพยาบาลช่วยเหลือเพราะว่ามีคนถูกยิง
นายพิชาพบอายุยี่สิบโดนยิงเข้าไปเอวด้านซ้าย
เจ้าหน้าที่ปฐมพยาบาลเสร็จแล้วก็รีบนำตัวส่งต่อ
ที่โรงพยาบาลเพื่อเข้ารับการรักษา
ไปตรวจสอบสาราพักคอยผู้โดยสารครับ
ไปเจออาวุธเหมือนกับมีดหมอตกอยู่หนึ่งเล่ม
ปรากฏว่าตรวจสอบแล้วเดี๋ยวเก็บไว้เป็นหลักฐานก่อนนะฮะ

คนเจ็บเล่าให้ฟังว่าตัวเขาและแฟนไปหาเพื่อน
ที่หน้าวัดมาบพระจันทร์อำเภอนครหลวงครับที่อายุทยา
กลุ่มเพื่อนบอกว่ามีเรื่องก็เลยแวะไปดูหน่อย
จอดรถคุยกันบริเวณสะพานหน้าวัดมาบพระจันทร์
สักพักเดียวเท่านั้นแหละครับคนร้ายมีประมาณสักสิบคน
อัดแน่นมาในรถเก๋งคันหนึ่ง สีขาว แล้วก็สีดำ
จอดที่หน้าวัดอาวุธมีครบมือทั้งมีดและปืน
ลงมาจากรถไล่ฟันและไล่ยิงเขา
นี่นะฮะ ยิงมาก่อนที่กลุ่มหนึ่งนัด
กระสุนเจาะเข้าที่เอวครับเขาบิดมอเตอร์ไซค์หนีแบบไม่คิดชีวิตครับ

กลุ่มคนร้ายมันยังขับเก๋งบิดไล่ตามนะฮะ
พอมาถึงสาราพักผู้โดยสารริมถนนสายนครหลวงภาชี
คนร้ายขับปาดหน้าเพื่อให้เขาหยุดรถ
สามคนลงมาแล้วถีบมอเตอร์ไซค์เขาจนล้ม
จากนั้นใช้มีดและปืนข่มขู่ก่อนจะรุมกระทืบ

แล้วก็พากันหลบหนีไปครับกลุ่มคนร้าย
คนเจ็บยืนยันว่าไม่รู้จักกับกลุ่มนั้นมาก่อนฮะ
โดนยิงก็หนีมาเลยครับจะไปโรงพยาบาล โดนยิงโดนยิงยังไงอะ
วัดมากครับ

สีขาวกับสีดำครับผมก็ขับรถหนี

คือเห็นคนเจ็บแล้วก็แฟนและเพื่อนอีกคนขี่มอเตอร์ไซค์
คนแยกกันมาทั้งหมดสองคันฮะ
ถนนแล้วมีรถเก๋งสองคันก็คือคันขาวและคันดำนั่นแหละ
ขับมาปาดหน้าแล้วลงมาทำร้าย
คือเขาเล่นแต่ผู้ชายเลยครับกลุ่มคนก่อเหตุ
ไม่ได้ไปแตะต้องอะไรกับผู้หญิงเลย
ตัวเขาเห็นนะแต่ไม่กล้าเข้าไปช่วยเพราะไม่รู้ว่าฝั่งนั้นมีอาวุธอะไรบ้าง
ทางคดีครับตำรวจบอกว่าเดี๋ยวถ้าคนเจ็บอาการดีขึ้น
จะสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้ง
และจะไปไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดในจุดเกิดเหตุและเส้นทางต่างๆ
เพื่อหาบ่อแสกลุ่มคนที่ก่อเหตุมาลงโทษตามกฎหมายต่อไป
แล้วก็อาวุธต่างที่ตกเนี่ยก็คงต้องไปตรวจลายนิ้วมือ
เพื่อหาตัวคนที่ก่อเหตุและปมเหตุคืออะไรรอติดตามกันต่อฮะ